มีนักท่องเที่ยวชาวสวีเดนนั้นกำลังข้ามถนน
แล้วก็รถจักรยานยนต์ขับมาพอดีชนเข้าเต็มแรงจนทำให้เสียชีวิตเลยครับ
ที่เกิดเหตุที่อยู่ที่บริเวณหน้าโรงแรมเขาหลักลากุลหน้ารีสอร์ทนะฮะ
ตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ตอนแรกถูกชนไปจนบาดเจ็บสาหัส
ผู้ที่ถูกชนก็คือนางเลน่าซูซานชาวสวีเดนอายุ หกสิบสี่ ปี
กู้ภัยก็นำตัวส่งไปที่ศูนย์การแพทย์เขาหลักเป็นการด่วน
เนื่องจากว่าบาดเจ็บสาหัสที่ศีรษะต่อมานักท่องเที่ยวรายนี้เสียชีวิตนะครับ
ส่วนคู่กรณีก็คือนายทศพรผู้สกุลอายุสามสิบปี
พร้อมกับรถจักรยานยนต์ทะเบียนกไก่นหนูสฤษีเก้าแปดหนึ่งพังงา
คนขับเองก็บาดเจ็บสาหัสเหมือนกันหายปลาร้าหักศีรษะแตก
แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายมากมาย
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพราะว่านักท่องเที่ยวหญิงรายนี้กำลังเดินข้ามถนน
โดยที่มีไม้เท้าพยุงตัวเดินอย่างช้า
เพื่อกลับเข้าโรงแรมที่พักนี่ภาพวงจรปิด
เนี่ยฮะ ค่อยมาแล้ว
นี่เห็นไหมแล้ววงกลมสีแดงคือมอเตอร์ไซค์มาแล้ว
ต็มแรงเลยครับคุณผู้ชมนะฮะสุดท้ายโดนชนกลางถนนแบบนี้ครับ
นะฮะเพราะว่ารถจักรยานยนต์ขี่ลงมาจากอุทยานเขาหลักลำลู่
ซึ่งเป็นทางลาดชันลงมาแรงมากมาด้วยความเร็วแล้วไฟตรงเนี้ยมันไม่ค่อยพอคือจริงจริงแล้ว
ถ้าเกิดว่ามองด้วยตาเปล่ามันจะสลัวหน่อย
ทำให้มองไม่เห็นนักท่องเที่ยวที่กำลังข้ามถนนก็ชนเต็มแรง
บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่และนักท่องเที่ยวก็เสียชีวิตนะครับ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนสพเขาหลักเองก็เตรียมแจ้งข้อหา
กับคนขี่มอเตอร์ไซค์นะขี่รถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ